การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงน้องแมวน้องหมาในบ้านก็ถือเป็นงานอย่างหนึ่งที่เราต้องดูแลเขา
บางคนรักถึงขั้นพาไปนอนบนเตียงด้วย
แต่น้องเหมียวฝากตลอดข่าวมาบอกว่า
นุษย์ทั้งหลายถ้าจะพาเหมียวไปนอนบนเตียงกรุณา

นี่รอบสองพิสูจน์พิสูจน์หน่อยเอ๊ะเสียงอะไรยังไม่เข้าใจหาหาต้นทางต้นเสียงหนึ่งสองสาม โอ้โอ้ แล้วดู แมว ตาเหล ตาเหล เลย คุณรู้ไหมอย่างเงี้ยเหมือนโดนยิงอะ ปืน ใหญ่อะ หลังจากที่มันหงายมันมันยืนตรงไม่ได้แล้วนะมันค้างอยู่จริง
ท่านี้แล้วช็อกไปเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง โดนไปสามดอกเต็ม อยู่อย่างนี้ค่ะตัวแข็ง
เต็ม ตัวแข็งโดนสตาร์ฟเหรอ

ไม่รู้ว่าต่อมรับกลิ่นนี้จะเป็นยังไงแล้วตอนนี้
โอ้โหเนี่ยเป็นแมวช่างสังเกตไง

ขอพิสูจน์เป็นครั้งที่สามนี่

งะสั้นแมวพังงะ

ไม่ว่าจะเป็นยังไงเข้าใจไหมคะนุษย์คะมนุษย์คะ
สงสารเลยอะแมวตาเหลือก
คุณอย่าทำอย่างนี้กับแมวคุณ คุณจะทำกับทองขาวหรือเปล่า

จะบอกแบบนี้แมวผมทองขาวไม่เคยดมตดผม

ตอนนี้แมวทองขาวคุณก็ตาเหลเหมือนกัน